มาดูเรื่องราวอันเป็นทั้งวัฒนธรรม และก็เป็นอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ภาคใต้ด้วย
นั่นก็คือกีฬาชนวัวนั่นเอง
แต่คราวนี้จะไปดูกีฬาชนวัวที่เขาบอกว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
และคาดว่าจะมีเงินเดิมพันสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท
เพราะว่ามีวัวที่เห็นตรงนี้นะฮะ
นี่แหละครับวัวที่เดิมพันธุ์มากที่สุดก็คือวัวแดงหนึ่งในเขาหรือว่าไอ้แดง

ไอ้แดงจากคอกนายเช่าเป็นวัวเจ้าถิ่นครับของจังหวัดสงขลา
จะไปปะทะกับโคนินแซมเพชรทองแท้หรือว่าไอ้ดำวังนา
จากคอกของนายปอบ้านทุ่งขมิ้นจังหวัดสตูน
พร้อมลงสนามสายวันนี้แหละครับเป็นคู่ไฮไลท์
ขณะที่เจ้าของวัวชนทั้งสองเผยว่าพร้อมแล้วจะลงสนาม
มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้
คือวัวชนเป็นกีฬาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่เขามีการจัดขึ้น
เพราะว่าเป็นไปตามพรบการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้เป็นวัฒน ค่ะ
ธรรมประเพณีมาเก่าก่อนนะตั้งแต่ชุมชนที่ราบลุ่มทะเลสาบสงขลาลุ่มน้ำปัตตานีลุ่มน้ำโกลก
แล้วก็รุ่มน้ำชัยยาภูมิเรียง
เขามีมาก่อนจะเกิดเป็นพรบการพนันปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไงคุณ

ดังนั้นสนามชนวัวที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นสนามกีฬาจึงถูกจัดขึ้น

มีประมาณ ยี่สิบแปด แห่งแล้วนะ ในพื้นที่ภาคใต้ เจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ
โดยคราวนี้นะฮะนายสนามกีฬาชนโคนานาชาติอำเภอรัตภูมิ
ก็คือนายวงวัชิระขาวทองบอกแบบนี้ว่า
วัวชนคู่นี้เนี่ยโอ้สดใหม่ทั้งคู่ ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน อายุเท่ากันประมาณเจ็ดปี ค่ะ อา
โดยฝ่ายโคแดงหนึ่งในเขาหรือว่าไอ้แดงชนะมาห้าครั้งรวด
มีค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนโคนินแซมเพชรทองแท้หรือว่าไอ้ดำวังนา
ก็ชนชนะรวดมาสี่ครั้งมีค่าตัวย่อมกว่านิดหนึ่งคือ ห้าแสนบาท
และเป็นวัวชนที่มีรูปร่างสวยงามที่สุด
ในวงการชนวัวของไทยในขณะนี้คุณเห็นเขาเป็นไงล่ะ

โอ้โหกล้ามเนื้อเป็นมัดนะฮะ
เขาก็สวยนะคะสีก็สวย

แล้วก็ยังเป็นคู่ที่เซียนวัวภาคใต้ต่างเฝ้ารอชมนะฮะ
ถือว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์ของวงการ เพราะว่าวางเงินเดิมพันเบื้องต้นข้างละ สิบ ล้านบาทนะคุณ รวม ยี่สิบ ล้านบาท แต่ในวันชนวันนี้สายวันนี้คาดว่าจะมีเงินสะพัดวางเดิมพันเฉพาะคู่นี้อาจจะสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทนะครับ โดยการ
จัดศึกวัวชนคู่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
จากจะได้ชมวัวที่ถูกคู่ถูกใจเซียนวัวแล้ว
ยังเป็นศึกการกุศลที่จะนำเงินจากการแข่งขันส่วนหนึ่งนะฮะ
ไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
และก็นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้อีกด้วย

กีฬาชนวัวเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีมานมนานเก่าแก่แล้ว

ดังนั้นเขาจะมีการจัดให้มีการชนวัว
อย่างถูกต้องตามกฎหมายในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ